สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
ไมค์หล่นขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับไมค์หล่นนะฮะ
ใส่ให้เรียบร้อยกัน มาแล้วนะคะวันนี้ เริ่มต้นวัน โอเคไหมคะผมนะฮะ
ครับก็คือเรื่องแรกเลยนะฮะเป็นเรื่องราวของ ยิงคู่รัก คู่รัก
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่งงมากเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
ซับซ้อนซับซ้อนมากนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวนะฮะของแฟนคู่หนึ่งนะฮะ
เนี่ยนะครับ รู้สึกจะชื่อน้องฟอสนะฮะน้องฟอสนะครับ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยนะฮะคือน้องสปายนะฮะ
สองคนเนี่ยเขาเป็นแฟนกันมานะฮะตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วนะฮะ
ปรากฏว่านะครับสองคนนี้ได้มีการย้ายที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ไปทำอยู่ที่ภูเก็ตทั้งสองคนแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไปรู้จักกับ
ผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
หลังจากนั้นเขาก็เลยย้ายกลับมาที่นครปฐมนะฮะ
พอย้ายมานครปฐมเนี่ยก็คือเขามาทำงานมาทำนู่นนี่กันแต่
เสียที่ภูเก็ตเนี่ยก็ยังติดใจ อ่าก็ยังแบบเชื่อ ไปอยู่ตรงนั้นได้
ยังชื่นชอบตัวน้องฝ่ายผู้หญิงอยู่มีอยู่วันหนึ่งวันเกิดนะฮะ
เขาก็จะไปทำบุญกันก็เลยไปไหว้พระกันนะฮะที่ชนบุรี
ชายกับแฟน อ่าไปนี่นะฮะที่ที่ชนบุรี
ปรากฏว่าเอ่อปรากฏว่านะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยพอไปเนี่ยนะฮะ
ไปถูกยิงเสียชีวิตที่นั่นอืมนะครับก็เรียกว่าเป็นเอ่อ
เป็นเรื่องที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนะฮะก็ได้มีการสืบสอบกันลงไปว่า
เอ๊ะทำไมถึงมารู้ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้
ไปที่นั่น ไปที่นั่นนะครับรวมถึงนะเข้าไปกันทั้งหมดสี่คนคุณผู้ชมครับ
เป็นตัวผู้หญิงผู้ชายคู่นี้นะฮะแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีกสองคนที่ไปด้วย
แล้วก็ไปจ้างรถคันหนึ่งเนี่ยให้ขับไปนะฮะไปจ้างจากทางพัทยาหรือไง
ผมจำไม่ค่อยได้เนี่ยนะประมาณเนี้ยเสร็จก็ไปที่เนี่ยนะฮะ
ไปไหว้พระกันเนี่ยนะครับเอ่อปรากฏว่าพอหลังจากนั้นนะฮะ
รถคันนี้มาจอดอยู่ข้างๆแล้วก็ลดกระจกลง
ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เดินกลับมาที่รถยิงเลย ยิงใส่เลยนะฮะที่เขาชีจันทร์นะครับ โดนเลย
ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นมีการสืบสวนกันไปหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไปรู้ได้ยังไงนะฮะ
ว่าเขาไปอยู่ที่นี่ตรงจุดนี้แล้วเพื่อนอีกสองคนไปไหนจากคำให้การก็คือ
เพื่อนสองคนเนี่ยเดินไปซื้อของซื้อขนมซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างเงี้ยก่อนจะมาขึ้นรถอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ปรากฏว่าก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตตอนแรกว่า ผู้ชายคนนั้นน่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือให้ผู้หญิง
เสียเนี่ยนะซื้อมือถือให้ผู้หญิงแล้วก็น่าจะมีแอปที่ตามได้ว่าอยู่ตรงจุดไหน
แต่ที่มันพีคเหนือพีคคือล่าสุดเนี่ยเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นคุณเมย์คุณผู้ชมพี่ม้า
กลายเป็นว่าเพื่อนที่ไปด้วยนั่นแหละฮะ สองคนที่เดินไปซื้อของอีกมุมนึง
เป็นหนอนบ่อนไส้ อืมคือรู้เห็น ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ คือ ไปรับ เงินจาก เสี่ย ภูเก็ตคนนี้โดยการไปบอกว่า คู่รักคู่นี้อยู่ที่ไหน กับ เสี่ยอยู่ตรงนี้
ถึงได้รู้ว่าอยู่ที่นี่ตอนแรกเลยเนี่ยมีข่าวว่าจะไปเหมือนกับอุ้มตัวน้องผู้หญิงคือน้องสปายเนี่ยนะฮะ
น้องปายเนี่ยนะครับ พากลับภูเก็ตแต่ปรากฏว่าน้องปายเนี่ยอยากจะมาไหว้พระวันเกิดก่อน
ก็เลยมาที่นี่หลังจากนั้นเชื่อว่าเสียน่าจะเปลี่ยนใจแล้วก็ให้สังหารทั้งคู่
แสดงว่าน้องสปายอะไรนี้ก็มีความสัมพันธ์กับเสียใช่ไหม น่าจะมีอยู่ใช่ไหม
อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันอันนี้เราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีอันนี้เราไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี
แต่ว่าถ้าไม่มีเสียจะแบบว่าหึงหวงได้ขนาดนี้เหรอแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้ด้วย
อันนี้เราไม่รู้ว่าซื้อจริงหรือไม่จริงเป็นแค่การตั้งข้อสันนิษฐาน
แต่ว่าตัวน้องผู้หญิงเนี่ยมีคนยืนยันว่าเขาไม่ได้ยุ่งด้วยไม่ได้ชอบและพยายามที่จะหนีนะฮะ

แต่ดังนั้นก็จะไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรถึงต้องมา
ตำรวจกำลังสืบหาข้อมูลอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดอะไร

เขาก็จะต้องพยายามที่จะต้องแก้แค้น

แล้วแก้แค้นเนี่ยเมื่อฉันไม่ได้
พวกแกสองคนก็ต้องไม่ได้
ประมาณนี้ อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ

ว่ามีเพจเพจหนึ่งนะครับ

บอกว่าเขาต้องการร้องขอความเป็นธรรม

เหมือนกับว่าไปเที่ยวนะครับกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อเป็ด

อีกคนนึงเนี่ยเป็นน้องของแฟนเป็ดนะฮะ

มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าตัวน้องสาวก็คือน้องหญิงเนี่ยนะฮะ

กระโดดรถลงมาก็เลยพาไปส่งพยาบาล
หลังจากนั้นเนี่ยทางน้องหญิงเนี่ยเสียชีวิต

ทางครอบครัวเขาได้มีการมาร้องทางคุณอัจฉริยะ

เพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าน้องสาวเขาเนี่ย

คุณอาชิระก็เลยไม่มีการลงไปดูแล

คุณอัจฉริยะเชื่อว่าน้องน่าจะ

แล้วก็ใช้เหมือนกับเป็นแป๊บ

แล้วก็ไปร้องว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
ไม่น่าใช่เกิดจากการที่เขากระโดดลงมาแน่นอนอะไรอย่างนี้

นี่นะครับที่กองบังคับการปราบปรามคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ได้พาพ่อแล้วก็ครอบครัวของน้องหญิงนะฮะอายุสิบเก้าปี
ที่เสียชีวิตอย่างปริศนานะฮะตกจากรถเทลเลอร์
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรียุธยา
เข้าร้องต่อพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดนะครับ
ผู้บังคับการกองปราบปรามให้ช่วยเหลือหลังไม่มั่นใจ
ว่าการทำงานของตำรวจนั้นที่สพบังปะอินเนี่ย

โดยนายอาชิริยะได้มีการกล่าวว่าวันนี้ได้เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญา
กับทางนางเป็ดนางสาวเป็ดนะฮะ
แล้วก็ยังมีในออฟนะครับคนขับรถเทลเลอร์
รวมถึงในท็อปที่ยังไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริงนะครับ
หลังจากที่พ่อแม่ของน้องหญิงนั้นได้ตรวจสอบมือถือของน้องหญิง

เป็นคลิปที่น้องหญิงพยายามติดต่อมาแล้วขอความช่วยเหลือ
จากพี่คนหนึ่งนะครับบอกว่าหนูกลัวมาก
ช่วยหนูด้วยหนูกลัวมากแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยได้มีการเข้าแจ้งความกับทางเอ่อ

แต่ว่าทางตำรวจเองกลับลงบันทึกประจำวัน
เป็นคดีกักขังหน่วงเหนียว
พอไปได้ยินคลิปเสียงนั้นก็เข้าใจว่ากักขังไว้
อะไรอย่างนี้นะครับคือคือคุณอัจฉริยะก็บอกว่า
ไม่ได้คืออย่างนี้ไม่ได้นะฮะต้องลงไปดูคดีนี้เอง

โดยวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ของทางน้องหญิงไปร้องทางกองปราบมาแล้ว
นะครับว่าอยากให้ทางกองปราบเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับ

ผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธนะฮะ
ดีเอนเอแฝงของผู้ตายว่ามีไหม
ซึ่งตัวเองเนี่ยคือคุณอัจฉริยะเนี่ยเชื่อว่า

น่าจะเป็นท่อแป๊บเหล็กที่ตรวจพบ

ก็น่าจะมีหลักฐานพอเพียงนะฮะ

น่าจะถูกออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ในฐานสนับสนุนการกระทำผิด

ซึ่งทางคุณพ่อของน้องหญิงเอง
เพราะว่าทางตัวเป็ด
ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกับหญิงเลยนะฮะ
ไม่เคยไปงานศพน้องหญิงเลย
ตั้งแต่ที่แบบ ตั้งแต่มีงานศพไม่เคยไปเลย ไม่ไปเลย
พ่อก็รออยู่ว่าจะไปโทรติดต่อว่าไปไหม
ในส่วนที่มันอาจจะอยู่ในคดีนี้ ต้องต้องมีส่วนรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
คืนนั้นเพราะว่าเขาไปเที่ยวกันแล้วเป็ดเนี่ยก็บอกว่าจะให้ออฟเนี่ยไปส่งหญิงนะฮะ
ตอนแรกเลยไปรับปากพี่ของหญิงนะฮะว่าเดี๋ยวจะไปส่งหญิงเอง
ปรากฏสุดท้ายไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
โดยการอ้างว่าตัวเองนั้นต้องไปกับท็อปเพื่อที่จะไปขึ้นของนะฮะ
ส่วนออฟเองเนี่ยนะฮะบอกว่าจะกลับไปทางที่พักที่น้องหญิงอยู่
ก็เลยฝากไปด้วย แล้วจริงเขารู้จักกันก่อนไหมออฟกับหญิง
ออฟกับหญิงเนี่ย เหมือนกับออฟเนี่ยให้ปากคำมาหรือว่ามีการพูดนะฮะว่าเคยเห็นหญิงมาก่อน
ครั้งหนึ่งนะฮะที่เป็ดกับท็อปทะเลาะกันแล้วก็มานั่งดื่มด้วยกันมานั่งเป็นกลุ่ม
แล้วก็เคยเจอแต่ไม่ได้สนิทสนมอะไรจนกระทั่งในคืนวันที่ไปเที่ยวล่าสุดนี่แหละ
หลังจากนั้นก็มีการบอกฝากเขาไปส่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้ล่วงละเมิดอะไรเลย
น้องเนี่ยอยู่ดีร้องไห้แล้วก็กระโดดลงไปเอง
เขาว่างั้น อ่าตัวตัวเนี่ยแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะ แต่ตัวนั้นมีรอยไง
มีแบบเหมือนกับถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะรวมถึงเชื่อกันเหลือเกินว่า น่าจะมี มีสิ่งอื่นๆ
มีคุณผู้ชมเขียนเข้ามาบอกว่าเรื่องน้องหญิงนั้นดูแบบมีพิรุษหนักมาก

รวมถึงนะฮะทางคุณพ่อของน้องหญิงก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนะฮะบริเวณศีรษะด้านขวาของน้องหญิงเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้ง
ว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบ

แล้วก็มีรอยช้ำบริเวณหัวไหล่ด้านขวา
รวมถึงมีผลการสแกนสมองนะฮะจากโรงพยาบาลเอกชน
พบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
มีรอยนะฮะแตกด้านขวาที่กระโหลกศีรษะ
นอกจากนี้นะครับยังมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงแล้วก็ข้อความ

ที่ตรวจได้จากสัญญาณมือถือ
ซึ่งจากหลักฐานที่มีเนี่ยทำให้มั่นใจว่า
น้องหญิงเนี่ยนะฮะน่าจะถูกฆาตกรรมอำพลาง
แต่ว่าหลังจากเขาแจ้งความที่สพบังปะอินแล้ว
ตำรวจกลับแจ้งเป็นคดีกักขังหน่วงเหนียว

ตนเองมองว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็เชื่อว่าลูกเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตจริง

ก็บอกว่าสิ่งที่กำลังตามหาอยู่คือ
คือเป็นกางเกงชั้นในของน้องหญิงซึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้

นะฮะอันตรงนี้ก็ไม่รู้คือ
คือรู้สึกว่าน้องหญิงในวันเกิดเหตุจะมีกางเกงขาสั้นอยู่

ทำไมตำรวจถึงไม่เอากางเกงขาสั้นที่น้องหญิงใส่เนี่ย
เอาไปตรวจดูด้วยว่ามันมีคราบหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้กำลังตามหาว่าน่าจะ มีกางเกง ชั้นในอีกตัวหนึ่งที่หายไปกางเกงชั้นในไปไหน

บางทีถ้าเกิดว่าใส่ใส่กางเกงขาสั้นเป็นกางเกงเหมือนกับ

แล้วจะใส่กางเกงชั้นในได้ไหม อืม

น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง

ถ้าเกิดกางเกงขาสั้นตัวนั้นบางทีมันเป็นกางเกงชั้นในได้ด้วย
ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไงพี่ม้า
ไม่รู้ว่าวันนั้นน้องใส่กางเกงชั้นในไปไหม

กางเกงเขานุ่งอะไรข้างนอกเขานุ่งอะไร

ใช่ไหม
ถ้าใส่ยีนขาสั้นข้างในก็ต้องใส่อยู่ดี

กางเกงในสิ นึกว่าเป็นกางเกงถ้าเป็นกางเกงซับ
ไงแล้วเขาใส่กางเกงยาวก็นี่ไงถึงได้ต้องถามให้แน่ๆว่า ข้างนอกเนี่ยเขาใส่อะไร
เอางี้นะคะถ้าสมมุติว่าเขาใส่กางเกงขาสั้น
จะเป็นยีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องนุ่งกางเกงใน

แต่ถ้าสมมุติว่าไม่อยากให้เจี้ยเห็นแบบว่าหลุดก้น
ก็ใส่จีสติงแต่คนอย่างเขาคงไม่ใส่จีสติงหรอก
จะใส่เป็นกางเกงแบบถ้าจะเป็นกางเกงอย่างที่พี่หนุ่มว่า
คือกางเกงซับในแบบมีขาลงมาหน่อยอย่างนี้เป็นเต็มตัว

เพราะว่าจากข่าวที่คุณอัจฉริยะบอกมา
บอกว่ากางเกงขาสั้นที่ผู้ตายสวมใส่นั้น
เบื้องต้นทราบว่าทางตำรวจสพบังปะอินไม่ได้ทำการส่งตรวจ
ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแรก
ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ส่งตรวจ
ณวันนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น กันแน่ อะ กางเกงขาสั้นปกติ ต้องใส่ กางเกงชั้นใน ถ้างั้นน่าจะเป็นกางเกงขาสั้นปกติ ดัง นั้นเขาต้องใส่กางเกงชั้นใน ค่ะ
ว่า เดี๋ยวก่อนกางเกงขาสั้นหายไปแต่ว่าตอนที่พบศพ

เพื่อนที่ชื่อเป็ดคือตัวละครสำคัญ
นี้เนี่ยเป็ดก็คงอาจจะรู้เห็นเป็นใจด้วยไหม

แต่ว่าทางเป็ดเองออกมายืนยันบอกว่า

แต่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นข่าวมาอีกบอกว่า
ออฟเนี่ยก็เคยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าในคลิปเสียงคลิปหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นพี่ของทางน้องหญิง

มันเคยไปมีอะไรกับทางผู้หญิงคนนึงชื่อเจน

เพราะว่ามันมีอยู่ในคลิปเสียงที่เขามีการส่งกันแล้ว
นะฮะมีไปเหมือนกับไปล่วงละเมิดเจนมา

มันอาจจะเป็นการทำให้น้องหญิงเองเริ่มกลัว

ก็เป็นเหมือนกับเสื้อผ้าน้องหญิงเนี่ยเปียกน้ำ
เปียกน้ำที่บ้านน้องหญิงเปียกน้ำด้วย
ทีนี้อ๊อฟก็ให้การบอกว่า
ตอนที่พาน้องหญิงขึ้นไปบนรถเทลเลอร์
เพื่อที่จะขับพาไปที่โรงพยาบาลเนี่ย

เป็นไปได้ไหมอันนี้คือคิดเอาเองนะ

ระหว่างขับพยายามเอื้อมมือไป
เหมือนกับจะล้วงหนุ่นทำนู่นทำนี่แต๊ะอัง
แล้วไปโดนถังน้ำหกใส่น้อง
น้องตกใจเปิดรถโดดหนี
หรืออะไรหรือเปล่าอันนั้นมุมหนึ่ง
แต่คุณอัจฉริยะเขาก็บอกว่าไม่น่าจะใช่หรอก
น่าจะเกิดจากการใช้ของแข็งตีหัว

ตอนนี้มันหลายซับหลายซ้อน หลายแบบมาก
เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเรื่องนี้จะออกมายังไง
แต่ที่แน่นะครับล่าสุดนะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นะครับทางพลตำรวจเอกศรีวรานะครับรังสิพามนกุลเนี่ยรองผบตรนะฮะ

เพื่อประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีน้องหญิงนะฮะ
ก่อนที่จะมีคำสั่งนะครับล่าสุดเลยนะฮะ
ให้พันธบรวจเอกฤทธิ์สิริเทพ
ผู้กำกับสพบางปะอิน
รวมถึงร้อยตำรวจเอกประเสริฐศักดิ์วงภูผานนท์รองสวัสดิ์สอบสวน

ไปช่วยราชการนะฮะที่สปก.
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือเด้งแล้วอะ

เดี๋ยวรอติดตามต่อไปว่าผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ

มาอีกหนึ่งข่าวค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่

เนื่องจากว่าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ก็ทำให้เกิดดินโครนสไลด์ทับบ้านเรือนรัศดร
บ้านห้วยขาบหมู่เจ็ดอำเภอบ่อเกลือเนี่ยนะคะ
ทำให้รัศดรเสียชีวิตแปดรายด้วยกัน
แล้วก็บ้านเรือนรัศดรได้รับผลกระทบกว่า สองร้อยหกสิบเอ็ด ครอบครัว

ที่บ้านห้วยขาบตำบลบ่อเกลือนเหนือ

ซึ่งสูญเสียครอบครัวนามสกุลเดียวกันเลยนะคะ
ก็คือนามสกุลอัคระเสียไปถึงเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
ในจำนวนนี้มีภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสามขวบ
อาสาสมัครทหารพรานกิตติพงศ์บัณฑิต
กรมทหารพานที่ สามสิบสอง นะคะซึ่งรอดชีวิต
เพราะว่าเขาต้องไปเข้าเวรรวมอยู่ด้วย
โดยอาสาสมัครทหารพรานกิติศักดิ์ระบุบอกว่า
ตอนนี้ยังทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุตนติดภารกิจ
เศร้าเสียใจแล้วก็ตกใจเพราะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
โดยตนรู้ข่าวจากในเว็บไซต์
จากนั้นก็มีญาติโทรมาบอกว่าเกิดเหตุ
แล้วก็ให้มาช่วยเหลือแต่ตนก็บอกญาติไปว่า

แต่เมื่อเสร็จภารกิจแล้วทางหน่วยก็ขึ้นมาส่งในพื้นที่นะคะ
โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะที่วัดบ้านสว่านะคะ
ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรม
เรียกว่า แปด ชีวิตเนี่ยนะคะก็สวดอภิธรรมพร้อมๆกันเลย
มีประชาชนทั้งในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ
และประชาชนต่างอำเภอต่างจังหวัด
ก็มาเข้าร่วมพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
ในท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวนะคะทั้งแปดชีวิตนี้
โดยมีพิธีเผาผู้เสียชีวิตทั้งแปดคน
ที่สุสานบ้านสว่านะคะอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ซึ่งถือว่าเป็นสุสานที่ห่างจากวัดสว่าประมาณหนึ่งร้อยเมตร
โดยเริ่มเคลื่อนศพเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา

ซึ่งขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำโหนด

โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย
แล้วก็ได้กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกระทรวงมหาดไทย
บูรณาการทุกหน่วยงานในพื้นที่เร่งด่วนเลย

และสำรวจความเสียหายเพื่อชดเชยเยียวยาประชาชนต่อไป
พร้อมทั้งยังฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือนะคะ
ที่ส่งต่อกันในโซเชียลตอนนี้เลย
เพราะว่าเกิดความตื่นตระหนกมากเลย

เกิดน้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเป็นต้น
อันนี้อันนี้รถเมย์ได้ยินจากชาวบ้านพูดจริง
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปสกลนครแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหม

อันนี้นะคะท่านนายกก็บอกจริงบอกว่า
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งหลงเชื่อข่าวลือในโซเชียลนะตอนนี้
ต้องติดตามข่าวสารต่อไปก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แต่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะในพื้นที่หลายเหตุหลายที่เลยทีเดียว
จังหวัดน่านเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง
กองทัพภาคสามเฝ้าระวังอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ดินโครนสไลด์แบบนี้ด้วยนะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตเยอะถึงแปดท่านด้วยกัน อ่า
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่า ภัยธรรมชาติทั้งนั้นเลยภัยธรรมชาติ

อินโดนี่ก็มีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมากเลย
แล้วก็ที่ฝรั่งเศสนั้นก็มี
ก่อนหน้านี้ที่ญี่ปุ่นเองก็มีไต้ฝุ่นเกิดขึ้น

ก็มีกรณีแผ่นดินไหวในเกาะลอมบ็อก
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอินโดนีเซียค่ะ

แล้วก็เมื่อตอนเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นเวลาของท้องถิ่นที่นั่นนะคะ
ก็มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวสิบสามรายด้วยกันนะคะ

บ้านเรือนก็พังเสียหายนับร้อยหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะคะ
ขณะนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจำนวนมากนะครับ
ก็อยู่ในระหว่างการที่ขึ้นไปเที่ยวภูเขาไฟรินจนีนะฮะ

ก็ติดค้างกันอยู่บนเขานะคะแล้วก็เกิดนี่หินนะถล่มกันลงมานะฮะ

ก็ทำให้พวกนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจากมาเลเซียเนี่ย

นอกจากนี้ก็มีนักท่องเที่ยวพวกนักปีนเขา

ก็บางคนก็อาจจะเล็กน้อยแค่สองลายเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้ก็ช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่
ในขณะที่มีคนไทยอยู่ประมาณสามในสี่จุด
ทางเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียเขาก็ได้ทำการอบพยพ

เหลืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดใหญ่สุดที่มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณสามร้อยคน
ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่ในทางบกได้
โดยวันนี้ผู้ช่วยทูตทหารไทยเขาก็บินไปลอมบอก
เพื่อจะไปดูสถานการณ์แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปก็
เขาก็จะได้ยินเสียงหินร่วงนะลงมาทุกชั่วโมงเลย
ซึ่งค่อนข้างที่จะมีอากาศหนาวด้วยก็ประมาณ สิบสอง องศาค่ะ
ขณะนี้เนี่ยนะคะเขาก็กำลังเดินเขาขึ้นไป
เพื่อที่จะแบบว่าเข้าไปช่วยเหลือก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
อย่างไรก็ตามทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงจากาต้า
ก็ไปสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐนิวโชว์
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีนักท่องเที่ยวทั้งหมด
จุดต่างแปดร้อยยี่สิบหก คนเป็นคนไทยถึงสองร้อยสามสิบเก้าคน
ซึ่งในขณะนี้ช่วยให้ปลอดภัยมาได้ละหนึ่งร้อยสิบห้าคน
ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวบริเวณทะเลสาบ

นั้นคนไทยที่อยู่บนเขาเข้าไปตั้งแคมป์กัน
ส่วนในบริเวณแอ่งทะเลสาบเนี่ยหากจะแบบว่า
กลับไปย้อนหลังขึ้นไปบนเขาเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
เพราะมันจะมีดินถล่มลงมาอยู่ตลอดเวลา
ก็จะปิดทางไม่สามารถที่จะเดินได้
ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้จำนวนสี่จุดด้วยกันนะฮะ
ที่สามารถที่จะช่วยออกมาได้ก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าคน
แต่ว่าก็ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจอยู่ก่อนเลยทีเดียว

อีกที่หนึ่งตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าที่ฝรั่งเศส
มีลูกเห็บตกแบบว่าอย่างหนามากเลย

คุณจะเห็นว่าลูกเห็บใหญ่มากเลยแต่ละเม็ด
อยู่บนถนนเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าแบบว่าเหมือนหิมะ

จากร้อนแรกนี่ก็ยังร้อนอยู่มันร้อนมากไง
มันเลยทำให้ เป็น แล้วทำไม ลูกเห็บตกได้ไงร้อน
ก็มันร้อนไงมันถึงได้ตกใช่
ก็มันโดนไอ้อากาศที่มันอยู่ด้านบนนะฮะ
แล้วก็บอกลูกใหญ่มากเดี๋ยวคุณคอยดูนะคะว่า
เม็ดเม็ดจะใหญ่ที่สุดเลย

ประมาณนี้คุณคิดดูว่ารถลานี่ก็จะพังแน่นอน
มันเกิดจากเนี่ยมันมีความร้อนเกิดขึ้นเห็นไหม

เป็นคลื่นความร้อนที่ว่าขึ้นไปจากโลกเราขึ้นไป
ไปกระทบข้างบนที่เป็นมีความเย็น
สูงขึ้นเฉลี่ย สี่ถึงสิบ องศาจากตอนนี้ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ
นี่ทั่วโลกเลยนะจะบอกให้ทุกอย่างทั่วโลกเลย
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปดูนะฮะ
เขาบอกว่าฉีดเจ้าโรคสไตล์โฮเมด
เอาอีกแล้วเหรอ คนใช้บริการกันเยอะอีก มีแต่ตาย homemade อีก เออเขาบอก ใช้บริการ
เยอะมากนะ จริงๆเขาบอกตอนนี้เนี่ย อะไรนะขนมปังไส้กรอกกำลังนิยม จริงเหรอ
บ้าที่สุดเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาครับ

ขอไปที่ประเทศจีนสักนิดหนึ่งในมณฑลซ่านซี

เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุชายคนนึงค่ะกระโดดลงจากทางเดินไต่เขาบนฟากฟ้า
ถือว่าเป็นเรียกว่าทางเดินไม้ติดหน้าผาของเขาหัวศาล
ซึ่งถือได้ว่าเป็นเส้นทางเดินที่อันตรายที่สุดในโลก
โดยเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย

สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้
โดยคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นว่าชายคนนี้ซึ่งสวมเสื้อสีเทาอ่อน
กำลังเดินตามคนอื่นไปบนไม้กระดานแคบ
ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เมตร
แต่จู่เขาก็ปลดอุปกรณ์นิรภัยออก
แล้วก็กระโดดลงสู่พื้นล่างเลย
ต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวอีกหลายคนที่กำลังเดินอยู่ในเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา

กันหมดเนี่ยเพราะทุกคนก็เดินตามกันด้วยไงคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ส่งออกไปปฏิบัติการทันทีนะคะ
ก่อนที่จะมีการพบศพชายคนนี้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหลายวันเลยทีเดียว

ตายแล้ว

มีกล้อง วงจรปิดพวกนี้ต้องมีกล้อง วงจรปิดติด อยู่เลยทีเดียว มันเป็นกล้องวงจรปิดอ๋ออ๋อน่ากลัวมาก
โดยผลการสืบสวนในเบื้องต้นก็ชี้ว่าคดีนี้เป็นการฆ่าตัวตาย
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ยังคงสืบสวน
เพื่อระบุตัวตนและมูลเหตุจูงใจของชายคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ
คือ คือคงไม่ได้คิดว่าอยู่ดีๆ เขาจะ โปะ เนี่ยยังไม่มีใครเห็นเพราะ ทุกคน concentrate อยู่เขา ตกใจอะไม่ไม่ คือ ทุกคนก็คือช็อกอะ เธอ
เหตุการณ์แบบนี้ คือแบบ คืออะไร พอโดดลงไปเนี่ย คือแบบ
คือทุกคนอย่างเงี้ยอึ้งอะเธอเข้าใจคำนี้ไหม แต่ว่ารอไปอีกสักประมาณสักแป๊บหนึ่งสิทุกคนก็จะแบบอ้า สูงมากด้วยอะค่ะ อุ้ยคนนี้อือ
โอ้ ไม่ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางเดินไต่เขาบนฟากฟ้าเนี่ยถูกปิดเป็นการชั่วคราว โอ้ my
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ต้องทบทวนแล้วก็ปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
รวมไปถึงการบังคับใช้ตารางการลาดตระเวนที่เข้มงวดขึ้นด้วย แล้วก็ให้ผู้มาเที่ยวเนี่ยลงทะเบียนด้วยชื่อจริง เพื่อเข้าไปในภูเขาลูกนี้ด้วยนะคะ
เหมือนแบบรถไฟใต้ดินอะ เมื่อก่อนเนี่ยก็เปิดเผยอย่างเงี้ยนะคนมันก็กระโดดกันง่ายใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเลยต้องมีประตูสองชั้นเลย ต้องแบบป้องกันเรื่องนี้ด้วย
เขามีอุปกรณ์ป้องกัน ทำไมผมคุณยาวได้ล่ะ โอ้ ฮะ หยิกด้วยนะ ยาวแล้วหยิกด้วย คุณอย่าหันข้างดินี่คุณเป็นตำรวจ

ท่องเที่ยวแบบ adventure เดินไปดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่อยากทำทาง
ใหม่เพื่อทำให้ประวัติศาสตร์มันเสียหายค่ะ แต่ถามว่าเมื่อก่อนพระอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกอย่าง

ไปอยู่บนยอดเขาอันแสน สูงนะ สร้างได้ ยังไงอะ นี่คือแรง ศรัทธาเลยนะที่สามารถเดี๋ยว จะขนของอุป แต่ จริงๆอะเมืองจีนอะใช่มีเยอะมากๆนะคะที่เป็น ทางเดินแบบเนี้ยอืม

จากการสร้างใช่ปะ ใช่ อันนี้นะคะเราสรุปข่าวนี้นะคะศรัทธาไหม เมื่อกี้นี้ตอนที่ผมจะอ่านข่าวนี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
แม้แต่ละคนอ่านข่าวนี้เห็นภาพเลยนะ

จะเห็นภาพหรือเปล่าก็ลองคิดดูนะ
หรือว่าจะโชว์ให้ดูเลย

หนุ่มรับฉีดเจ้าโลกสไตล์โฮเมดนะฮะ

เฟซบุ๊กตัวร้อนป๊อปคอนชีสนะครับ

ให้เห็นเฟซบุ๊คของชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนขายอะไหล่รถนะย่านรังสิต

โดยอ้างนะครับบอกว่าเพื่อเพิ่มขนาดให้ท่านชาย

ให้กับคนคนหนึ่งซึ่งคาดว่า

ของเด็กนักเรียนอีกสองคนเนี่ยนั่งอยู่ด้วยนะครับ

บอกว่าการฉีดเพิ่มขนาดในครั้งนี้
ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ

จะลบภาพแล้วก็ข้อความออกไปนะครับ

ถึงการกระทำดังกล่าวแล้วก็บอกว่า

ความรู้ใดเหตุใดเด็กนักเรียน

ตอนที่เจ้าพาคินเนี่ยนะฮะเขาถูก
เจ้าพาคินที่ว่าเป็นเจ้าบ่าวหนีวิวานะฮะ
มีคนเนี่ยไปเอารูปที่อ้างว่าเป็นพาคินต้องบอกคนนี้ว่าไปอ้างว่าเป็นพาคินนะครับ
เอาไปลงในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลนะครับ
ในนั้นก็จะเห็นว่าพาคินเขาก็ไปฉีดแบบนี้เหมือนกัน
แล้วมันผิดรูปผิดร่าง นะฮะผิดรูปผิดร่าง
หลังจากนั้นก็ได้มีกระแสแชร์ข่าวออกไปนะฮะ
เป็นรูปนะฮะเหมือนกับขนมปังไส้กรอก
แชร์กันออกไปทุกคนก็จะแท็กว่าขนมปังไส้กรอกใครอยากรับบ้าง
ตายนี่ ใช่ เนื้อขนมปังมันจะหนากว่าไส้กรอก อืมเนื้อขนมปังจะหนากว่าไส้กรอก

ใหญ่และไร้ลีลาเนี่ยไม่สมควรเลยนะ
คือคุณฉีดอะไรเข้าไปก็ไม่รู้แล้วได้แต่ใหญ่แล้วคุณจะมานอนแบบว่านั่นแล้วก็ให้แบบ ว่า ไม่มี การปลุก เร้าอารมณ์หรืออะไรลีลาเลวทรามเนี่ย ต้อง ระวังนะมันมีข่าวเน่าเยอะแยะ เอา งี้ดีกว่า เอาเรื่องของเด็กหกขวบดีกว่าไป โอ้ โห ทำไมพูดเรื่องแบบนี้ทำไมต้องหนี เออ โธ่เอ้ยพูดเรื่องแบบนี้ทำไมต้องหนีพวกไร้ ลีลา กลัวอะไรจะกลัวอะไร อันนี้มัน ไอ้นี่มันเป็นเรื่องสัจธรรมชัดๆเลยก็ต้อง พูดนี่มันเอาเด็กหกขวบ ไป เดี๋ยวกสทชเขาเรียกเอาพอแล้ว กลัวสิเดี๋ยวก็โดนเรียกไปอีกเอา คุณแม่คุณ แม่ไป เร็วไปไปไป เออแต่เขาห้าม
เอาว่างี้นะหวาดเสียวมากเลยเรื่องนี้

เด็กชาวจีนคนหนึ่งอายุหกขวบค่ะคุณ
ไปดูบ่อฉลามนะคะ
แล้วโดนฉลามเนี่ยงับมือ

บ่อนี้ขอบอกว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ใจกลางห้างสรรพสินค้ากันเลยทีเดียว
แล้วคุณเห็นไหมว่าขอบบ่อก็ตื้นมาก

งับโดยในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ

ในขณะที่แบบว่าย่าของเด็กเนี่ย

ว่าหลานเขาเนี่ยเวลายืนเนี่ย
เขาไม่ได้เอามือยื่นเลยออกไปจากขอบ
ขอบอยู่ที่ขอบเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าทางห้างนี่สิ
เขาก็ยืนยันมาอย่างนี้เลยว่า

ท่าทางจะเอามือยื่นไปโดยไปดูที่วงจรปิด
เหมือนกับเป็นการไปล่อ

ให้มันเกิดแบบว่ายั่วยุ
ฉลามมันก็เลยนึกว่ามาให้อาหารเข้าใจไหม

ก็เลยเป็นการฟ้องร้องกันอยู่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะว่า
ไอ้เพราะเหตุใดทางห้างเนี่ยนะ
ดังกล่าวเนี่ยถึงได้ทำบ่อฉลามเนี่ย
อยู่ไว้ตรงกลางห้างในลักษณะแบบนี้เนี่ย
แล้วก็มีลักษณะเปิดโล่งโจ้ง

แล้วก็มันสามารถชะโงกลงไปได้
เพื่อที่จะไปดูได้อย่างใกล้ชิดขนาดนั้นแล้วไม่มีอะไรปิดนะบนบนเหนือบอกถึงจะมีป้ายบอกเตือนเอาไว้ก็แล้วแต่ว่าให้ระวังนะ
มันก็ไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่า
มีความปลอดภัยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว

คือคือย่า

ไปจัดการทำแผลเสร็จเรียบร้อย
ทางห้างเนี่ยเขาก็เลยเป็นผู้จ่ายสตังค์ให้หมดทุกเรื่องราวนะครับ
แล้วก็กลับมานะฮะ
ยืนยันว่าจะดำเนินการรักษาความปลอดภัยใหม่
ในบริเวณของบ่อฉลามกลางห้าง

มันสูงแค่แบบระดับหน้าเรา
มันต้องสูงกว่านี้ คือเด็กคือเด็ก มันต้องสูงกว่านี้ต้อง เป็นกระจกสูง

เขาก็เอามือไปแตะไปจับไปอะไรยังไง
จะไปบอกว่าเด็กก็เอามือไปทำอย่างนี้เองฉลามถึงได้กัดมันไม่ใช่
แม่มันอุกอัดเกินเหตุทำแบบนี้
เข้าใจคำนี้ไหมคือบ่อไอ้ตัวลักษณะบ่อน่ากลัว
ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่บันเทิงกัน มีเรื่องอะไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ ค่ะกุ๊กกิ๊กดารา กุ๊กกิ๊กดาราเหรอ ช่วงนี้
ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ มาดูข้ามช่องกันบ้างดีกว่า อ่าเขาเป็น อะไรล่ะ
พื่อนกันคนละช่องแต่ว่าพอเขาแบบว่าเบิร์ต

ก็ปุ๊กลุ๊กเขาก็อยู่ช่องหนึ่งใช่ป่ะ
ส่วนโป๊ปกับชิปปี้เนี่ยเขาก็อยู่ช่องหนึ่งใช่ไหม

พอแบบว่าปุ๊กลุ๊กเขาวันเกิดใช่ไหม

ส่วนสองคนเป็นเพื่อนทั้งโป๊ป
แล้วก็มีเพชรธกิจมีอ้นสลาวุฒินะคะ
น้องชิปปี้สิรินเขาก็เป็นแบบอยู่ช่องสามใช่ป่ะ
แล้วยังมีแม่หนูสวงสุดาด้วยนะ
ซึ่งก็ไปช่วยร่วมอวยพรวันเกิดกันนะฮะ

เต็มไปด้วยความรักของแก๊งเพื่อนสนิท
ซึ่งเป็นมิตรแบบไร้สังกัดกันจริงเลยทีเดียว
เอาก็ขออวยพรให้น้อง

นะนี่ต้องบอกว่าฉันชอบน้องปุ๊กลุ๊กนะ

ใช่ไหมผมสั้นๆ นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ เมื่อกี้เมื่อกี้แม่สวงสุดา แล้วใครเมื่อกี้ใครล่ะ แม่หนูแม่
หนูนะเวลา เข้าไป แม่หนูเวลาเข้าไปกองทีนะโอ้โหของกินเพียบเลยขอบพระคุณมากค่ะ ของเด็ดๆทั้งนั้น นี่ นี่นี่นี่นี่นี่ นะ นะคะอะอันนั้นก็วันเกิดใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณเกิดสิ คะ คุณแม่ ก็เป็น เหมือน กัน วันตายเหรอ วัน เกิดสิวันเกิดวันเกิด วันเกิด เกิด กัน
คุณแมทพิรณีค่ะเรียกว่าอันนี้ก็ทราบซึ้งน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆแก๊งเฟอร์บี้
เขาก็ไปเที่ยวด้วยกันมาไม่นานนี้นะคะก็มีคุณแต้วณฐพรเต้ยจรินพรมิวนิษฐา
อาจจะเป็นสไตล์ของเสื้อ ไม่ไม่มันคือมันก็เหมือนกับคล้ายๆแบบเขาใส่เป็นแบบ mermaid อะเป็น mermaid เป็นเป็นเป็นธีมของเขาเป็นธีมของเขา เป็นธีมเป็นธีมของเขา
ปี้แน่นอนเพราะว่ารอบตัวนั้นมีแต่เพื่อนน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
เรียกว่ามาอวยพรวันเกิดแบบเซอร์ไพรส์เขาเลยนะคะ
ก็มีเลยเนี่ยแต้วนัทพร
แล้วก็เต้ยจรินพรตกใจเลยเนี่ยมิวนิถามิ้นชริดา
รวมถึงเพื่อนสนิทในวงการอย่างอื่นอย่างคุณมากกี้ราศี
แล้วก็รุ่นพี่ที่สนิทคุณปอมแปม
เรียกว่าคุณแมทก็น้ำตาซึมกันทีเดียวนะคะ

ก็เป็นคำอวยพรจากเพื่อนแน่นอนว่าคนสำคัญ
คุณแม่ของคุณแมทก็อวยพรลูกสาว
ด้วยข้อความที่สุดซึ้งบอกว่าวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อย
เริ่มต้นปีที่ ยี่สิบเก้า เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกก้าวหนึ่ง
ก็ขอให้เป็นการเริ่มย่างก้าวที่ดี

เป็นเกาะปกป้องกันคุ้มครองตัวเอง
คิดดีทำดีต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
สุขภาพร่างกายทั้งแข็งแรงทั้งกายและใจ
มีความสุขมากแม่และป๊าป๊ารักลูกที่สุด
สุขสันต์วันเกิดวันแม่เจ็บท้องคุณแม่เขียนแบบ
อีกข่าวหนึ่งนะครับข่าวของคุณหมากกับคุณคิม
ตอนนี้โชว์ภาพหวานนะ
ยิ้มร่าเริงใต้ร่มคันเดียวกันนะฮะ
ไม่หวั่นแม้ว่าจะเจอไต้ฝุ่นนะครับ

คู่หวานนะฮะหมากคิมนะครับ

ทำให้ความสวีทของคู่นี้เนี่ยเขาลดลงเลย
ล่าสุดนะฮะคุณหมากเองก็ได้มีการ

พร้อมเริงร่าท่ามกลางสายฝนนะครับ
พร้อมกับมีข้อความบอกว่า

มีอะไรป่ะ
งานที่แฟนเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจนะฮะ
แล้วก็ต้องยอมใจในความหวานของคู่นี้จริง

ทำไมมีแต่เรื่องแบบนี้เองเหรอ

ก็เบาๆ แม่ อยากได้เรื่องอะไรล่ะ อยากได้เรื่องอะไร พี่หนุ่มประกาศเลย
คุณแม่ไปมาหรือยังนะคะ ไปต่างจังหวัดอะ จะทำอะไรกันคะ ไปไหน

ที่ไหนอะ ที่ไหน ภูเก็ต
รูปพี่ม้า โอ้ยไปมาแล้ว ไปมาแล้ว เขาไปมาแล้ว
มุยไม่ได้ไปแต่ไปทริปใหม่ ไป ไปกับใคร
ไปกุยบุรีกุยบุรี ไปกับใคร
ที่ไปกับใครมา อ๋อจะไป ยังไม่ได้ไป
ใช่พี่หนุ่มประกาศประกาศตามหาหน่อย กุยบุรีนะ

เรื่องของฉัน จะไป กับแม่ฉันไง แม่ ฉัน จะไปกับ ใครใครถามที่ไปกับ ใคร

ถ่ายรูปพี่ม้ากับผู้ชายได้

เอ้าช่วงหน้านี่ไง
แก้มบุ๋มอีกแล้วทำไม แก้มบุ๋มมาขุน

คือเพิ่งจะแบบมีรูปครบรอบสิบเดือนไปไม่นานนี้ไม่นานนี้เอง

นะครับ มาเรื่องของโตโน่ก่อนนะฮะ ลูกชายฉันมีอะไร

ไปเที่ยวในฐานะพี่น้องอะไรลักษณะอย่างนั้นนะ
บอกจนถึงวันนี้สถานะแฟนยังไม่ชัดเจนนะครับ
ทั้งสองก็พร้อมใจกันบอกว่ายังไม่ใช่แฟน

มีน้ำใจแรงนะครับ

ให้กับทางพี่น้องชาวสปลาวนะครับ

โดยนั่งรถนะฮะข้ามไปลาวนะครับ

ไปเอาไว้ที่ศูนย์ประสบภัยบ้านปากบองนะครับ

อยากจะร่วมบริจาคเงินเพื่อพี่น้องชาวลาว
ก็สามารถโอนได้ในหลายช่องทางนะครับ
ก็หลังจากนั้นนะก็มีข่าวมาบอกว่าเนี่ย

ยิ่งกว่าพ่อแม่ของโตโน่ก็นี่เลย
เมย์ผู้จัดการของโตโน่

แจกของให้ชาวลาววันเดียว
คืออะไรฮะเนี่ย วันหลังเนี่ย อยากจะ กลับ มาแจกของให้พี่น้องชาวลาวอีกไหมอะไร เอาให้แน่ เอาให้แน่อีนี่
เขาข่าวไปถามนะฮะถ้ามีคิวว่างก็อยากจะกลับ
ไปอีกค่ะอ๋อนักข่าวไปถาม นั่นแหละเออประมาณอย่างนั้นนะฮะก็คือเข้าไปด้วยกันนั่นแหละ โตโน่กับ ไปถามผู้จัดการถูกไหม
ผู้จัดการคือคนด้านหน้านี่แหละผู้หญิงคนด้านหน้าทางซ้ายมือผมสั้น
ก็นี่ไงอีซ้ายมือไงอีนี่แหละ

เขาเป็นผู้จัดการโตโน่
เขาก็มาให้สัมภาษณ์แทนโตโน่นั่นแหละ เออก็บอก นั่นแหละ
มีการมอบเงินส่วนหนึ่งให้กับพี่น้องชาวลาว

อืม โอเค ไปคุณแม่
อันนี้เป็นลูกของชมพู่สายฟ้ากับพายุ
นี่เป็นแฝดที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ

นี่เรื่องก็มีคึกคักมากเลยนะ
ต้นกันไปกินกันไปอ่านี่เขาเริ่มกินได้แล้วจ้ะ
กินผลไม้เก่งมากทั้งสองคนเนี่ย
นี่สตรอเบอรี่แห้งเหรอคะหรือว่าอะไรอะ นี่สด โอ้ย สตรอเบอรี่สดสิ อืมประมาณนั้น อาหย่อยมากไงครับแล้วก็เต้นไปกินไป

ไม่แล้วพายุหันไปมองแบบอะไร
อะไรอะไรอะพี่ฮะ หน้ามันไม่ค่อยเหมือนกันแล้วนะ

ไม่ชัดเลยค่ะตอนนี้ใบคนละใบอะ นี่โตขึ้นคงต้องไปปลูกผม นี่น้องสายฟ้า
แล้วนะ หัวเถิกตั้งแต่เด็กทั้งคู่เลยดู ดิ อะยังเหรอยังไม่ขึ้นเหรอเออโอ เคน่ารัก ดี ในคลิปนี้นะ ยัง ยังยังไม่ นี่หรือเปล่า ยังอืมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น หม่ำหม่ำผล ไม้เยอะๆลูกอืม

ข่าวนี้ก็น่ารักสดชื่นดีเนาะ

ที่สตูดิโอบ่อยสามแซ่บบ่อยก็พามาใช่ไหมคะ

น้องยู น้องยูกวนมากเลย เจอเลยอะตอนนี้อยากเจอบ้าง

น้องมายูของนาง

คิวตลกแม่นยำมาก

เวลาดูเทปรายการที่ตัดออกมาแต่ละอันนะ

อันนี้นะฉันอยากให้ดูมากตอนที่ลูกของแอป

มายูเข้ามาจังหวะดีมาก

น้องปีใหม่เขาร้องเพลงอยู่ไง

ก็นั่งอยู่อย่างนี้นั่งเล่นอยู่ก็โผงอะไรขึ้นมา

พี่รู้ป่ะเนี่ย พูดอะไร งั้นพี่ก็ไปรอดูด้วย ไม่รู้ ไม่รู้ ฟังแล้ว
ตลกมากเป็นคนจังหวะดีมาก

เวลาตอนสัมภาษณ์ขอบอก

บ้าบอด็อกกี้นะมีหมาชื่อด็อกกี้เหรอ?
กี้เขาเลี้ยงด็อกกี้ทั้งตลอดการสัมภาษณ์เลยนะด็อกกี้ก็ด็อกกี้

คือเรียกว่าปิดฉากความรักลงแบบที่แฟนคลับเสียดายพอสมควร
เป็นคู่ที่น่ารักมากมากสำหรับคุณแก้มบุ๋มกับคุณขุนชานนท์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
จะโพสต์ข้อความหวานครบรอบ๑๐เดือนที่รู้จักกันไป
แต่ว่าในรายละเอียดความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องความเข้าใจคนนอกอาจจะไม่มีวันรู้จริงว่าเกิดอะไรกันขึ้น
แน่นอนว่าคู่รักคนบันเทิงก็อาจจะถูกจับตามองมากพิเศษ
ในเวลาที่รักกันหรือว่าตอนที่เลิกกันเนี่ยคนจะแบบสนใจเยอะ
แต่เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและไม่อยากให้คนวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ผิด
เจ้าตัวค่ะขอชี้แจงแบบ

เรียกว่าเป็นการชี้แจงแบบบนระบายความในใจ
หลังถูกต่อว่าเลิกเพราะความงี่เง่าเอาแต่ใจ
ี่เง่าเอาแต่ใจเอาอะไรมาวัดคะ
แค่สิ่งที่เห็นผิวเผินหรือมองลงไปให้ลึกกว่านั้น
ไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนหวานแต่ก็ไม่ได้ไร้ความรู้สึก
ว่ามาก็เจ็บเป็นโกรธเป็น
ชีวิตใครก็เขาคิดเถอะอย่าคิดแทนเขาเลย
เป็นคนตรงทนไม่ค่อยได้ข้อเสีย

แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อความที่บอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจ
เลิกกันเนี่ยเราก็เสียใจด้วยกันทั้งคู่

ตรงแต่มีขอบเขตจริง
ไม่ต้องมีใครอยากออกมาพูดอะไรหรอกค่ะ
เราเสียใจทั้งคู่ต้องปรับตัวทั้งคู่

ซึ่งบางครั้งมันก็มีอะไรมากกว่าที่คุณเห็น

สินไม่เสมอก็ต้องเลิกลากันไป
ก็รอคนที่มันสินเสมอแล้วก็ค่อยมา

โอเคนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ

วิเคราะห์ตัวเลข อ๋อฉันไม่มา
เรื่องแบบนี้ฉันไม่ดีแล้ว

ก็เหลือหนูพี่มดดำพี่เหมียว
นั่นแหละนะ แต่นี่เรา

สวัสดีค่ะ